มาดูความมาดูความคืบหน้าการส่งดาวเทียมนภาหนึ่งค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวถ่ายคลิปเก็บเอาไว้ก่อนนะคะ
เป็นดาวเทียมของกองทัพอากาศค่ะที่ใช้ตรวจลาดตะเวนบนท้องฟ้าบนอวกาศนะคะ
แล้วก็ตรวจสอบเรื่องของความร้อนไฟป่าและพื้นที่น้ำท่วม
เพื่อเป็นการดูแลและป้องกันเอาไว้ก่อนด้วยนะคะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันต้นสัปดาห์
พร้อมที่จะออกไปทำงานกันแล้วนะคะ
ต้องเตือนคุณผู้ชมค่ะว่าตลอดทั้งสัปดาห์นี้โอกาสเกิดฝนมีมากนะคะ
โดยเฉพาะช่วงปลายสัปดาห์นับตั้งแต่วันที่สิบแปดไปจนถึงวันที่ยี่สิบสองกันยายน
มีโอกาสเกิดพายุเข้าบริเวณประเทศไทยตอนบนทั้งเหนือและอีสาน
ส่วนวันนี้มีพื้นที่ไหนบ้างที่จะมีโอกาสเกิดฝนค่ะ
ดูจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียม
ปรากฏว่าบริเวณทางใต้ของประเทศไทยทั้งภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและอันดามันมีโอกาสเกิดฝนมากหน่อยนะคะ
เนื่องจากว่ายังคงมีมรสุมนั้นปกคลุมอยู่
ขณะที่ภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นจะมีฝนประปรายบางพื้นที่แถบจังหวัดสมุทรสาครแล้วก็จะเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตก
คือสมุทรสงครามนครปฐมจนไปถึงพังภาคตะวันตกต่อไปนะคะ
ขณะที่ดูปัจจัยจากแผนที่อากาศกันหน่อยนะคะ
วันนี้จะเห็นว่าพื้นที่บริเวณประเทศไทยเนี่ยไม่ค่อยมีเส้นความกดอากาศเท่าพาดผ่าน
แต่ยังคงมีบริเวณประเทศไทยตอนล่างนะคะแล้วก็เหนือประเทศไทยนิดหน่อยที่จะมีโอกาสเกิดฝน
แต่ถ้าหากว่าฝนจะหนักมากหน่อยไหมก็คืออยู่ที่บริเวณภาคใต้นั่นเองนะคะ
เพราะว่ายังคงมีปัจจัยจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดมาบริเวณทางภาคใต้ตอนล่าง
รวมถึงยังมีลมฝ่ายตะวันออกด้านนี้นะคะก็ยังคงพัดสอบขึ้นมาทำให้ทั้งตะวันออกกลางแล้วก็ใต้นี้ได้รับฝนชุ่มฉ่ำ
เช้าแบบนี้ดูเหมือนว่ายังไม่ค่อยมีฝนอาจจะมีบางพื้นที่คือแถบอีสานแถบที่ติดกับลาวนะคะรวมถึงเหนือหน่อยประปรายกันไป
แต่ถ้าถามว่าตอนไหนล่ะจะตกหนักเวลาบ่ายโมงค่ะ
บ่ายโมงนี้นะคะก็จะมีตั้งแต่แถบแม่ฮ่องสอนตากกาญจนบุรีไล่ลงมาเรื่อยๆด้านตะวันตกของประเทศจนไปถึงภาคใต้ตอนล่าง
ส่วนประมาณสักสี่ห้าโมงเย็นค่ะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะปัตตานียะลานราธิวาสสตูลตรังนครศรีธรรมราชบริเวณนี้มีฝนตกแล้วก็ตกกระจายกันไป
รวมถึงต้องเฝ้าระวังเรื่องของคลื่นด้วยคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะบริเวณที่มีฝนตกก็คลื่นสูงมากกว่าสองเมตรด้วยเหมือนกัน
วันนี้คาดการณ์กันหน่อยนะคะจน ไปถึงช่วงเวลาประมาณหกโมงเช้าวันพรุ่งนี้ภาคเหนือภาคอีสานฝนตกประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่
ฝนที่จะตกช่วงนี้นะคะจะเป็นฝนตกปรอยๆค่ะฝนยังไม่หนักมากเพราะว่าหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังก่อตัวแถวทะเลจีนใต้นะคะกำลังจะทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆในระหว่างนี้ฝนก็ไม่หนักมากแต่ว่าจะตกบางพื้นที่โดยเฉพาะภาคใต้ยังไงเฝ้าระวังเรื่องของดินโคลนถล่มน้ำป่าไหลหลากฝนตกสะสมด้วยแต่ถ้าหากว่าตกพื้นที่ไหนที่
ดีที่จะได้กักเก็บน้ำส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้มีฝนตกร้อยละหกสิบของพื้นที่ส่วนมากก็ช่วงบ่ายค่ำช่วงเย็นนะคะ แล้วก็ยังคงต้องระมัดระวังกันค่ะเพราะว่าช่วงปลายสัปดาห์นี้นะคะยังคงจะต้องมีฝนตกเตรียมอพยพเตรียมเก็บข้าวของไว้บนที่สูงพื้นที่ไหนแห้งแล้งน่าจะเป็นโอกาสดีแล้วการที่มีดาวเทียมนภาหนึ่งนี้ในการไปสำรวจพื้นที่ต่างๆก็น่าจะช่วยทำให้การเตรียม
พร้อมรับมือกับอุทกภัยหรือว่าวาตภัยต่างๆทำได้ดีขึ้นด้วยนะคะดิฉันขอไปดูความคืบหน้าในการส่งดาวเทียมดวงนี้กันก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ ลูกชาวนาหน้าตาบอดีแบบนี้น้องบ่สนไอ้บ่คือคนรวยล้นฟ้า